พาไปที่สมุทรปราการนะคะโจรคนนี้แสบมากค่ะคุณผู้ชม
ปีนเข้ามาในร้านขายของเก่าแล้วร้านขายของเก่าเนี่ย
เขามีห้องที่เขาเก็บทองแดงอยู่อะคุณเข้าไปในห้องนั้นแหละค่ะ
แล้วก็ขโมยทองแดงไปได้แปดกระสอบแปดกระสอบน้ำหนักเท่าไหร่
กิโลกรัมและสองร้อยกิโลกรัมคิดเป็นเงินเท่าไหร่
ทองแดงแพงนะ กว่าหนึ่งแสนบาทกว่าหนึ่งแสนบาท
เจ้าของร้านบอกว่าน่าจะเป็นลูกค้าที่เคยเอาทองแดงมาขายเมื่อปลายปีที่แล้ว
ไปดูกล้องวงจรปิดพร้อมกันนี่ค่ะคุณผู้ชมคนก่อเหตุนะคะ
ทำไมรู้ไหมเจ้าของร้านถึงมั่นใจว่าน่าจะเป็นอดีตลูกค้าที่เอาทองแดงมาขาย
เพราะรูปประพันธ์สันธาแล้วรถที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยเหมือนกันเลยเห็นไหม
โอ้โหแสบมากปิดบังใบหน้ามาแบบนี้ค่ะที่แสบกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม
รู้มุมกล้องอีกนะตอนที่เขาเข้าไปก่อเหตุเนี่ย
คนร้ายเข้าไปก่อเหตุเนี่ยเจ้าของร้านบอกว่ามันจับพฤติกรรมไม่ได้
เพราะไอ้คนร้ายเนี่ยมันแหงนกล้องวงจรปิดขึ้น นั่นไงนั่นไง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณตีหนึ่งของวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมา
ผู้ชายคนนี้แหละค่ะใส่เสื้อน่าจะเป็นสีขาวหรือสีเทานี่แหละค่ะ
คลุมศีรษะปิดบังใบหน้าแบบนี้นะคะเดินมาบริเวณหน้าร้านแล้วก็ปีนเข้าไป
จากนั้นเดินตรงปรีเข้ามาเลยที่โต๊ะโต๊ะเนี่ยมีกุญแจของห้องต่าง
วางอยู่คนร้ายหยิบไปค่ะเอากุญแจเนี่ยไปไขห้องเก็บทองแดงนะคะ
ไปขโมยทองแดงแล้วหลังจากนั้นคุณผู้ชมค่อยดูกล้องวงจรปิดนี่
เห็นไหมรถมาด้าสีขาวคันนี้แหละค่ะ
ขับมารับโจรที่หน้าร้านทั้งหมดใช้เวลาในการก่อเหตุประมาณสี่สิบห้านาที
เหตุการณ์เกิดขึ้นณร้านรับซื้อของเก่าภายในซอยสุขสวัสดิ์สามเก้า
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการทีนี้คนที่เป็นผู้เสียหาย
อันนี้ตอนกลางวันแล้วนะเราไปหาแกถึงที่เลยค่ะ
ชื่อว่าคุณมนูมีเลขผู้เสียหายเล่าให้ฟังบอกว่า
วันเกิดเหตุเนี่ยคือตอนที่เกิดเหตุเขาไม่รู้นะ
แต่มันมีอะไรผิดสังเกตเพราะเหลือไปเห็นประตูร้าน

คิดในใจตอนนั้น มีเรื่องไม่ดีแล้วล่ะ
ใช่น่าจะถูกขโมยย่องมากลางดึกแล้วล่ะนะคะ
เขาก็เลยไปดูห้องเก็บทองแดงก่อนเลย
เอ้าประตูห้องเก็บทองแดงเปิดอยู่
แล้วเศษทองแดงเนี่ยกระจัดกระจายเต็มพื้นเลยนะคะ
ตัดสินใจย้อนกลับมาในบ้านไปเปิดกล้องวงจรปิดดู
กล้องวงจรปิดเนี่ยมันจับภาพได้บางบางจุด
แต่มันจับภาพขณะที่คนร้ายก่อเหตุขโมยไม่ได้
เพราะคนร้ายรายนี้ใช้ไม้เขีย
กล้องวงจรปิดให้แหงหน้าขึ้นไปมองหลังคาแทนแบบนี้นะคะ
คนร้ายค่ะมารื้อที่ลิ้นชักเก็บเงิน
ได้เงินไปเล็กน้อยแต่ที่ได้ไปเยอะคือทองแดงค่ะ
อย่างที่บอกไปแปดกระสอบน้ำหนักกว่าสองร้อยกิโลกรัม
คิดเป็นเงินประมาณหนึ่งแสนบาทนะคะ
ทีนี้เจ้าของร้านทำไงต่อ

กล้องวงจรปิดเดี๋ยวนี้มันเก็บได้สักประมาณเดือนหนึ่งไหมคะ
มันแล้ว แต่แล้ว แต่ความไอ้เขาเรียกนะ memory card อืม ย้อนหลัง ไป Memory ใช่ไหมคะย้อนหลังไปสักประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
เจ้าของร้านบอกว่า ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะกล้องวงจรปิดมันจับภาพได้
คือมีลูกค้านำทองแดงมาขายให้กับทางร้าน
ทีนี้เขาก็เลยเอารูปภัณฑ์สันธารลักษณะการเดินแล้วรถมาเปรียบเทียบกันดู
เขาบอกว่าเอ๊ะมันก็มีข้อพิรุธและข้อสงสัยหลายอย่าง
เขาก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นลูกค้าที่เอาทองแดงมาขาย
เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมนั่นแหละกลับมาย้อนเกล็ดค่ะมาขโมยทองแดงไป
ทำไมล่ะรู้ถึงที่เก็บกุญแจรู้ถึงว่าห้องเก็บห้องเก็บไหนเป็นห้องเก็บทองแดง
ใช่ไหมคะพอกล้องวงจรปิดมาเทียบกันลักษณะคล้ายคลึงกันเลย
ทั้งรูปร่างการเดินยานพานะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราแนะนำนะคะ
คุณเจ้าของร้านคุณมนูท่านเอากล้องวงจรปิดทั้งหมดเนี่ย
ไปมอบให้กับตำรวจแล้วแจ้งความซะนะ
งั้นแล้วเดี๋ยวมันย่ามใจนะกลับมาก่อเหตุซ้ำอีกก็เป็นไปได้นะคะ
แล้วเนี่ยดูสิมีรถยนต์มาขนด้วยเดี๋ยวนี้โจรไม่กระจอกนะ